สวัสดีครับกีฬาในช่วงเช้าวันนี้นะครับเราพูดถึงผลการแข่งขัน
ไม่ใช่ว่าเราสู้ไม่ได้นะครับ แต่ว่าประตูที่ทำให้เกิดจุดเปลี่ยน
เดี๋ยวมาดูกันครับ เกมก็กำลังดีๆอยู่ครับ
แต่จังหวะนี้แหละครับ นาทียี่สิบสามธนศักดิ์ศรีใสครับ
กองหลังของกวางซงมหาภัยไปดึงโอลาตอยโวเน่นอดีตกองหน้าทีมชาติสวีเดน
ล้มในเขตโทษ เชียงรายเสียจุดโทษและตอยวอเดนลุกขึ้นมายิงเองไม่พลาดครับ
เชียงรายก็พยายามที่จะขึ้นเกมบุกหลายต่อหลายครั้งฟรีคิกของศิวกรเตียตระกูล
ก็ปั่นหลุดกรอบไปครับนาทีสามสิบสามจากนั้นโอกาสนะครับ
ของทางแอนดูนับบูธครับมงชนคานาทีห้าสิบแปด
แต่ว่าข้ามคานออกไป และนาที แปดสิบเก้า ธีรายุบรรหารกับตัวสำรองของเชียงราย
เข้าบอลหนักครับโดนใบแดงไล่ออกก่อนจบเกมนะครับ
ด้วยการแพ้ศูนย์ต่อหนึ่งครับเชียงราย นัดที่สองก็จะกลับมาเล่นในบ้าน
เจอกับปะกิ่งกัวอันรองแชมป์ลีกจีนวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์นี้
ตามให้กำลังใจกันต่อไปครับ